คุณลุงขับกระบะส่งของแล้วก็โดนแก๊งวัยรุ่นมาขับปาด
เท่านั้นไม่พอนะคือพูดมึงมึงกูกูกับลุงเขาไม่พอใจ
แล้วก็ไปหยิบเหล็กมามาฟาดรถฟาดลุงจนน่วมเลยค่ะ
แถมที่สำคัญกล้องหน้ารถของลุงมีนะ
พวกวัยรุ่นพวกนี้มันเอาไปด้วย

แต่นี่คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของร้านวัสดุก่อสร้างจับภาพไว้ได้
แล้วคันกระบะส่งของคันหลังเนี่ยคือรถของคุณลุง อ่าฮะ
แล้วยังไงต่อจอดนิ่งกันอยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นความวุ่นวาย ใช่
คนขับเนี่ยถามเลยกูจะเข้าทำไมมึงไม่ให้เข้า

ลุงบอกว่าไม่ได้เก๋าแต่ว่าเบรกให้เข้าไม่ทันแค่นั้นเอง
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ต่อนะ
เพราะว่าฝั่งคู่กรณีไปเปิดท้ายแล้วค่ะ

หยิบเหล็กมาแล้วไปฟาดรถลุงอะ
ฟาดรถกระบะของลุงฟาดใส่ลุงอะ
มีผู้หญิงอยู่นะเขาโทรตามพวกในพื้นที่
เป็นวัยรุ่นอีกเป็นสิบเลยนี่ผู้หญิงคนนี้โทรตามพวกมาค่ะ
แล้ววัยรุ่นเป็นสิบอะมารุมลุงอะจนลุงน่วมเลยอะค่ะ
โอ้ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตีลุง
โอ้โหดูสิมากันอีกคันแล้วก็ลุมเลยนะ

ใช่ค่ะแล้วคุณลุงอายุห้าสิบสี่ปีแล้วอะ
จะไปสู้พวกวัยรุ่นเกือบสิบคนแบบนี้ได้ยังไง
กล้องติดหน้ารถของลุงน่ะมีนะ

มันคว้าเอากล้องติดหน้ารถของลุงไปด้วย
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่มันเอาไป

กล้องที่เป็นวงจรปิดหน้าร้านวัสดุก่อสร้างที่พานทองชนบุรีเนี่ย

เขาก็ให้ลุงเนี่ยเอาหลักฐานตรงนี้นะ
ไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี
บอกว่าวัยรุ่นพวกนี้คือวัยรุ่นที่มาปล้นทรัพ

คุณลุงเหมือนกับโดนลากไปที่หลังรถแล้วแล้วก็วัยรุ่นก็ไปทำร้าย

ไปที่ริมถนนบ้านบึงพานทองค่ะ

แล้วเดี๋ยวดูแผลหน่อยเนี่ย คุณดูสิแผลที่หน้าของคุณลุงเนี่ย
เป็นรอยแบบนี้ตาเนี่ยเขียวช้ำเลยตาขวาเนี่ยค่ะ
แล้วที่ท้องที่แขนซ้ายเนี่ยก็มีรอยช้ำด้วย
ลุงน่ะ ชี้แผลที่ร่างกายของตัวเองให้ดูนะ
แล้วลุงก็พานักข่าวของเราไปดูที่รถกระบะว่าเนี่ย
ตัวลุงโดนแบบนี้เห็นไหมแขนม่วงแบบนี้แล้วดูรถกระบะลุงสิ
ครับนี่นี่ตรงจุดนี้ที่โดนแก๊งวัยรุ่นตี
โอ้โหลุงน้ำตาคลอเลยค่ะบอกว่าลุงอะนะ
ขับรถมาดีดีเขาขับมาปาดหน้าแล้วก็หาว่าลุงอะ
ไม่ให้เขาแซงที่ลุงจอดรถเนี่ยลุงจะขอโทษเขา
แล้วเขาก็ไม่พอใจลุง ลุงยังไม่ได้ทันขอโทษเลย
ก็มารุมลุงเลยเอาฟังคุณลุงหน่อยค่ะ กลัวมากครับ
จึงให้แฟนมามาด้วยครับต้องแฟนต้องลาออก แฟนต้อง
ขอ ขอเขา อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ๋อลาเมื่อ
เพื่อมาเป็นเพื่อนเรา คือขับ รถก็ไม่ ครับ ผมผมผมยังกลัวอยู่ครับทางนั้นเขาบอกว่าผมไม่ให้
ไม่ให้ลุงลุงไม่ให้แซงแต่ลุงก็ไม่รู้ว่าตรงไหน
ผมนึกว่าเขาจะมาเจรจานะครับถ้าผมผิดผมก็จะขอโทษ
ไม่มาคุยกันดีๆกับเราอะ ผมก็คว้าท่อนเหล็กมาตีเลยครับ
เปิดประตูตีเลย โอ้โหเนี่ยเขามาเปิดประตูแล้วก็ตีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไปคุยกับภรรยาของคุณลุงนะ
คุณบุญเรียบพูดทั้งน้ำตาเลยตอนที่บอกนักข่าวนะ
บอกว่าเนี่ยหนูเคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับสามีตัวเอง
เห็นคลิปแบบนี้แล้วมันรับไม่ได้จริงจริงอยากให้ฝั่งวัยรุ่นนั้นน่ะ
เคลียร์กันให้จบหน่อยจะได้ไม่ต้องหวาดระแวงกัน
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งลุงทั้งป้าต้องลางานนะ
คือคุณป้าเองลางานมานั่งรถเป็นเพื่อนคุณลุงกลัวไง
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ลุงไปส่งของคนเดียวไม่รู้ว่าแก๊งวัยรุ่นพวกนี้มันจะมาดัก
ตีลุงทำร้ายลุงอีกหรือเปล่านักข่าวเนี่ยนะคะถามความคืบหน้าเลย
ถามตำรวจที่สภ.พานทองหน่อยบอกว่าคุณตำรวจ
คุณตำรวจได้ข้อมูลคืบหน้าเพิ่มเติมหรือยังตำรวจบอกว่าตอนนี้สอบปากคำลุงไปแล้ว
แต่ยังไม่เจอแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้นะกำลังรวบรวมหลักฐานให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ร่งตามตัวมาดำเนินคดีตามหลักฐานตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย
เห็นพฤติกรรม ของแก๊งนี้แบบชัดเจนเลยอะค่ะ ครับอืมนะฮะ